คุณผู้ชมอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเหมือนกัน
คือที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะ
แต่ในช่วงจังหวะที่เขาเกิดวิกฤตกันแบบนี้มีคนร้ายค่ะ
เข้าไปลักโน้ตบุ๊กของหมอที่อยู่ในโรงพยาบาล
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้เลยถือว่าเป็นการฉวยโอกาสเลยนะคะ
เนี่ยค่ะก็มีการโพสต์ลงเฟซบุ๊กเอาไว้ด้วยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพชายต้องสงสัยค่ะที่เข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์
โดยนายแพทย์ศิวยศดีเทศ แพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเนี่ย
ก็พาผู้สื่อข่าวเดินดูจุดเลยนะคะที่คนร้ายเข้ามาขโมยกระเป๋าเป้สะพายหลัง
ไปพร้อมกับทรัพย์สินที่อยู่ในกระเป๋าหลายรายการมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทค่ะ
โดยหลังเกิดเหตุได้เข้าแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองนครราชสีมาแล้วนะคะ
โดยกล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้เนี่ยเป็นภาพของชายรูปร่างผอมสูง
อายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีเห็นภาพชัดเจนเลยเห็นหน้าตาชัดด้วย
รวมถึงกล้องเนี่ยยังสามารถจับภาพคนร้ายนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างออกจากโรงพยาบาลไปได้ด้วยนะคะ
โดยหลังจากที่มีการแชร์ภาพคนร้ายก็พบว่ามีคนให้เบาะแสเพิ่มเติมแล้วด้วยว่า
มีคนร้ายที่น่าจะเป็นรายเดียวกันนี่แหละ
เข้าไปก่อเหตุขโมยกระเป๋าแพทย์ในโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นด้วย
เพราะว่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้เหมือนกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เลยขอระดมกำลังกันหน่อยใครที่รู้เบาะแสหรือว่ารู้จักคนในภาพเนี่ย
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบเลยนะคะจะได้ติดตามตัว
จับตัวมาดำเนินคดีแล้วก็เอาของกลางคืนผู้เสียหายไปด้วย